ว่าคำแรกไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนคุณผู้ชม
คุณครูผู้ช่วยที่บึงกาลนะครับ
รถเสียหลักไปชนต้นไม้ข้างทาง

แต่โชคดีครับคุณครูคนนี้ออกมารอดตายอย่างหุดหวิดครับ
ดูสิฮะตอนที่ไปพบเนี่ยโอ้โหไฟลุกท่วมแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายสองสองสองศรีวิลัยบึงกาลครับ
ระหว่างกิโลเมตรที่ ห้าถึงหก เขตพื้นที่บ้านหนองจันทร์ตำบลศรีวิไลครับ
ทันทีที่กู้ภัยเข้าไปถึงก็ไปพบรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีบรอนเงิน
ก็ชนแล้วก็ติดอยู่กับต้นมะขามข้างทางอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เมื่อสักครู่ก็เห็นอยู่ว่าโอ้ไฟลุกท่วมทั้งคันเลย
ก็เลยประสานรถดับเพลิงแล้วครับไปเอาน้ำไปฉีดดับไฟอยู่สักประมาณสิบห้านาทีได้
เมื่อไฟดับเนี่ยพบรถถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันไปแล้วครับ
คนขับเนี่ยคือนายสุภกรขวัญมาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีทำงานเป็นครูผู้ช่วย
สอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนศรีวิลัยนี่แหละครับก็บาดเจ็บท่วมร่างกายหลายแห่งทีเดียว
ก็มีการรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการต่อไปแล้วก็ปลอดภัยในเวลาต่อมานะครับ
สอบสวนนายสุภกรคนขับรถคุณครูผู้ช่วยก็บอกนะครับว่าเพิ่งออกจากโรงเรียน
แล้วก็จะไปซื้อของใช้ที่อำเภอบึงกาล
แล้วก็ไปชนกันกับเสาหลักที่เป็นเสาหลักขาวดำอยู่ข้างทางนะฮะ
แล้วก็ทีนี้รถเนี่ยก็วิ่งข้ามเลนไปตกถนนข้างแล้วไปชนกับต้นมะขาม
พอตั้งสติได้ก็เปิดประตูออกมาได้สักสองนาที
กลับไปโอ้โหควันขโมงขึ้นมาแล้วครับ
ที่ฝากระโปรงรถก่อนที่จะเกิดไฟลุกไหม้
ก็ถือว่าโชคดีที่ตัวเองได้ออกมาก่อน

เช่นนั้นก็อาจจะถูกไฟคลอกอยู่ในรถก็ได้นะครับ